พบกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ฟูเจ้าดังขายดีบะหมี่เป็ดย่างเจ้าเก่าแก่ ห้าสิบ ปี
เมนูยำขนมจีนปลาทูรสเด็ดและเมนูฟูซิลี่ผัดไส้กรอกโหระพา
แล้วพบกันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ